สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องปัญหาสุขภาพ เรื่องใหญ่นะครับ
ทุกประเทศในโลกนี้พยายามจะหาวิธีการจัดการกับการดูแลรักษาสุขภาพของคนในชาติกันทั้งนั้น
บ้านเราเนี่ย มีกองทุนอยู่สามกองสำหรับคนสามประเภท
กองทุนที่หนึ่ง กองทุนของกรมบัญชีกลาง อันนี้มีไว้ดูแล สวัสดิการ ของข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ
แปลว่าใครเป็นข้าราชการ ใครทำงานอยู่ในรัฐวิสาหกิจเจ็บไข้ได้ป่วยกองทุนนี้เขาออกเงินให้

คนที่ทำงานอยู่ในบริษัทต่าง เขาจะหักเงิน ประกันสังคมไว้ส่วนหนึ่งรัฐใส่มาส่วนหนึ่ง
กองทุนนี้คือกองทุน ประกันสังคม ลูกจ้างใครเจ็บไข้ได้ป่วยไปกองทุนนี้
เขามีสวัสดิการรักษาพยาบาลให้ กับกองทุนที่สาม
เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่ข้าราชการ

เป็นลูกจ้างใคร กองทุนนี้ใหญ่ครับประชาชนทั่วไปนี่แหละครับ เขามี
หลักประกันกองทุนชื่อ กองทุน หลักประกันแห่งชาติขึ้นอยู่กับสำนักงาน
เดิมเนี่ยมีชื่อกันว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค ตอนที่ไทยรักไทยขึ้นมาเป็น
รัฐบาลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นกองทุน หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
แล้วตอนหลังนี่เรียกกันว่าบัตรทองอันเดียวกันนั่นแหละครับ อันเดียวกันนะครับ
ปัญหาที่ตามมามีสองส่วน ที่พูดกันมามากในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
หนึ่งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐเพราะ เงินที่จะใส่เข้าไปในกองทุนประกันสุขภาพเนี่ย
ต้องใช้งบประมาณมาก ต่อหัวต่อคนต่อปีใส่ลงไปเท่าไหร่
เพื่อเอามาดูแลคนในโครงการนี้ ปัญหาที่ผ่านมาก็คือว่า
โรงพยาบาลหลายแห่งเขามีปัญหา เขาขาดทุน
บางคนบอกว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ย
อย่างนั้นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ล่มจมแต่มาถึงวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกครับ
มันต้องเดินหน้าสู้ไป การแก้ปัญหาเรื่องงบประมาณ
ใส่ลงไปให้เพียงพอนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
กับปัญหาส่วนที่สอง คือผู้ใช้บริการประชาชน มากขึ้นทุกวัน
ยิ่งระยะหลังเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
แต่ก่อนเคยเจ็บไข้ได้ป่วยไปคลินิกไปโรงพยาบาลเอกชน
เดี๋ยวนี้ รายได้ไม่ดี ไปโรงพยาบาลของรัฐดีกว่า
ไปใช้บัตรทองดีกว่า คนไข้บัตรทองก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน
ผลที่ตามมาก็คืออย่างที่คุณทัศนัยบอก
ถ้าจะไปโรงพยาบาลใช้สิทธิ์รักษาปัดทอง ต้องตื่นตีสามตีสี่
ไปโรงพยาบาลเข้าคิวแล้ววิธีการเข้าคิวท่านดูในภาพขวามือผมสิครับ
ไปถึงปั๊บก็เอารองเท้านี่แหละถอดเข้าคิวกัน
ไปยืนคอยคิวไม่ไหวหรอกเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมง
ก็เอารองเท้าไปถอดเรียงกัน
เอาวกกลับมาดูภาพเก่าอีกทีหนึ่งภาพเมื่อกี้นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ
รองเท้าไปเรียงกันอย่างนั้นแปลว่าเจ้าของรองเท้าเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องไปนั่งตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าเอารองเท้าไปเรียงไว้
เรียกเมื่อไหร่ก็ค่อยมาทยอยกันเข้าไป
กว่าจะได้ตรวจไม่รู้ตั้งกี่ชั่วโมงตรวจเสร็จแล้ว
รอยาไม่รู้อีกตั้งกี่ชั่วโมง เสียเวลาเป็นวันหนึ่งนั่นแหละครับ
อันนี้เป็นปัญหาที่โทษใครไม่ได้เพราะว่า บุคลากร มีน้อย
หมอมีน้อย พยาบาลมีน้อย ก็ ก็งบประมาณน้อย
แล้วจะทำยังไง เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพ ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทิน ชาญวีรกุล เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
และที่สะดุดตามากก็คือว่า ไปเชิญหมอเลียบ
คุณหมอสุรพงศ์สืบวงลีเคยเป็นรัฐมนตรีของไทยรักไทย
แล้วเคย เริ่มต้นทำปัญหาทำเรื่องนี้มาแล้วแก้ปัญหาเรื่องนี้มา
อันนี้ดีครับ ไม่ถือเขาถือเรา ไปเชิญมา
เพื่อมาช่วยกันแก้ปัญหา ว่าการใช้เงินของสปสชจากนี้ไปจะเป็นยังไง
ระหว่างปัญหาระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกองทุนหลักประกันสุขภาพ
ที่เคยเขมงเกลียวกันมาเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น
แล้วจัดบริหารยังไงนั่นในเรื่องโครงสร้าง
แต่ที่รัฐมนตรีอนุทินพูดแล้วแหมผมคิดว่าถ้าทำได้เนี่ย
เห็นแสงสว่างปลายอุโมงเลยครับ ต่อไปนี้ไปเข้าคิวโรงพยาบาลรัฐ
ตามโครงการบัตรทองคนหนึ่งต้องคอยคิวไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
นี่ คนหนึ่งจะคอยคิวไม่เกินหนึ่งชั่วโมงโอ้ถ้าได้อย่างนี้
แจ๋วเลยครับ ถ้าบริหารจัดการให้ได้อย่างนี้นะ
อันที่สองก็คือว่า หลังจากคอยคิวแล้วเจอหมอแล้ว
แต่ก่อนเขาบอกหมอเนี่ยถูกกดดันมากคนเยอะ
มีเวลาให้คนไข้สองสามนาที บางคนก็ไม่ถึงด้วยไง
ถามไปแป๊บหมอก็สั่งยา สมมุติฐานของโรคจริงๆเป็นอะไรก็ไม่รู้
เพราะไม่มีเวลาคุยกับคนไข้ ต่อไปนี้รัฐมนตรีอนุทินบอก
ต้องให้เวลากับคนไข้เพิ่มขึ้นหน่อย เพื่อที่จะได้ซักไซ้ไล่เลียงว่า
เออเป็นอะไรมายังไงอาการเป็นยังไงอันนี้เรียกว่าลงรายละเอียดมากขึ้นหน่อย
อันที่สาม ออกจากหมอแล้วไปรอคิวรับยาโอ้โหคิวรับยากับคิวที่ไปคอยพบหมอยาวพอกัน
ยาวพอกัน นี่รัฐมนตรีอนุทินก็เลยออกไอเดียต่อไปนี้ เจอหมอแล้ว
รอรับยา ไม่ต้องรอรับยาที่โรงพยาบาลก็ได้เอาแล้วไปเอาที่ไหน
ไปร้านขายยาข้างบ้าน ไปร้านขายยาข้างบ้าน
เอา ใบสั่งยาในหมอให้เนี่ย ไปที่โรงพยาบาลไปที่ร้านขายยาข้างบ้าน
ออกค่ายาไปก่อน เอาไม่ใช่ออกค่ายาไปก่อนไม่ต้องออกค่ายา
แล้วถามว่าร้านยาจะได้เงินยังไงเขาจะมีระบบว่า
หลักประกันกองสำนักงานหลักประกันกองทุนสุขภาพสปสช.
จะตามไปจ่ายเงินให้ ในวันหลัง เออ สมมุติว่าชื่อนายสุภาพคลี่ขจาย
ไปซื้อยาหน้าหมู่บ้าน เขาก็จดชื่อไว้เข้าไปในระบบ
วันหนึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพก็เอาเงินจ่ายมา
มาจ่ายค่ายาให้นายสุภาพกี่ตังค์ก็ว่ากันไป
นี่เขาจะไปเซ็ตระบบอย่างนั้น ฉะนั้นถ้า หนึ่งชั่วโมง
รอหมอไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เจอหมอแล้วกลับบ้านไปซื้อยา
ข้างปากซอยหน้าปากซอยตรงไหนก็ได้ กินเอง
อันนี้ช่วยได้เยอะถ้าทำได้นะแต่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในวิสัยที่ทำได้
แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังให้ดีหมอต้องเขียนใบสั่งยาชื่อยาเนี่ย
ให้ละเอียดหน่อย บางทีหมอกับพยาบาลหรือหมอกับเภสัชในโรงพยาบาลเนี่ย
รู้กันเพราะเห็นลายมือกันมานานเซ็นอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าคนจ่ายยาเนี่ยเขาจ่ายเป็น อ้าวทีนี้พอมาเจอเภสัชข้างนอก
ที่ไม่คุ้นเคยกับลายมือหมอ จ่ายยาไม่ถูกครับ
อันนี้ต้องกำชับด้วยนะ ว่า เขียน ให้ อ่านง่ายหน่อย
ชื่อยายาอะไรขนาดไหนกินเท่าไหร่อะไรยังไง
นี่ก็ถือว่า เป็นข่าวดีครับ แต่ย้ำไว้ก่อนว่าคงไม่ง่าย
เพราะว่าปัญหาที่ขณะนี้ที่เราเจออยู่ก็คือว่าบุคลากร
หมอพยาบาลบุคลากรเนี่ยมีไม่เพียงพอครับ
ทุกคนทำงานกันหนักข้าวปลาไม่ได้กินไม่ได้พักกัน
คนไข้ก็ไปทนทุกข์ทรมานกับการเข้าคิวรอนาน
คนให้บริการก็ลำบาก เงินคนไม่พอ
ทำยังไงที่จะเอา งบประมาณ มาเพิ่มบุคลากร
อันนี้ก็คุยกันมานาน สำนักงบ จะจัดงบให้เพียงพอไหม
สำนักงบก็บอกว่าโอ้ยแต่ละกระทรวงล้วนแล้วแต่ขอเงินเพิ่มทั้งนั้น
แต่งบประมาณมีจำกัดรายได้ที่เก็บภาษีมีจำกัด
กู้มาเงินได้มาจำกัดได้แค่นี้
อันนี้ก็เป็นปัญหาวัวพันหลักอีก
แต่หวังว่าเมื่อเป็นนโยบายแล้วต้องทำให้ได้
ท่านรัฐมนตรีอนุทินท่านก็เป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทย
เห็นที่เขาออกแบบสำรวจส่งกันในไลน์
เขาบอกพักภูมิใจไทยเป็นพักที่ เมื่อเข้ามาแล้ว
พยายามจะทำตามนโยบายให้มากที่สุด
อันนี้ก็ให้กำลังใจรัฐมนตรีอนุทิน

หนึ่ง ไปคอยคิวไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
เจอหมอแล้วเอาใบสั่งยามาซื้อร้านขายยาข้างบ้าน
แล้วเขาก็จะตามจ่ายเงินกันเอง
ถ้าทำได้อย่างนี้ต้องให้กำลังใจฮะคุณบุ๊คครับคุณก๊อฟครับคุณก๊อฟครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
คุณผู้ชมถามมาบอกว่าร้านขายยาจะมีรองรับพอหรือเปล่า

คือน้ำแข็งเนี่ยปกติไปหาหมอตาที่โรงพยาบาลจุฬา
เมื่อก่อนนี่ไปแบบนานมากครึ่งวัน
แต่ว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาเขาก็ปรับแล้ว
ตั้งแต่เดินไปถึงปุ๊บเจอหมอ
เสร็จรับยาใช้เวลาชั่วโมงเดียวค่ะ

ถ้ามีความตั้งใจจะทำกันจริงนะทำได้
ระดม ทรัพยากรบุคลากรกันจริงทำได้
ถ้าเอาใจใส่กันจริงเนี่ยผมว่าแก้ได้นะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
อย่างที่ว่าถ้าทุกหน่วยงานช่วยกัน
บูรณาการร่วมกันแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ประชาชนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้แน่นอน